ปิดท้ายกันที่ ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะคะ
อดีตกุนซือทีมชาติไทยในฐานะประธานมูลนิธิซิโก้
พร้อมด้วยคณะผู้ฝึกสอนกว่า ห้าสิบ คนค่ะ เปิดคลินิกสอนฟุตบอลขั้นพื้นฐานให้กับเด็กนักเรียนในจังหวัดขอนแก่นนะคะ
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงกว่า ห้าร้อย คน พร้อมกับมอบลูกฟุตบอลให้กับโรงเรียนที่ทำหนังสือเข้ามาจำนวน สี่สิบสี่ โรงเรียนค่ะ
เฉลี่ยโรงเรียนละสิบลูกนะคะรวมทั้งสิ้นสี่ร้อยสี่สิบลูก
เพื่อเป็นอุปกรณ์ในการฝึกเล่นฟุตบอลระดับพื้นฐานค่ะ โดยซิโก้ก็เปิดเผยนะคะ
ว่าครั้งแรกที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และครั้งที่สองที่จังหวัดนครราชสีมาก็มี
เยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมมากมายเช่นเดียวกับครั้งนี้ ซึ่งก็หวังว่าจะช่วยจุดประกายให้กับน้องๆ
ได้มีโอกาสไปเล่นฟุตบอลในระดับที่สูงขึ้นค่ะ ส่วนการแข่งขัน Watermill Junior Golf ครั้งที่หนึ่งนะคะ
ไฮไลท์อยู่ที่รุ่นคลาส เอ ชายอายุไม่เกิน สิบแปด ปีค่ะ ผู้ที่ชนะก็จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันรายการกุนมะจูเนียร์ซัมเมอร์คัพที่ญี่ปุ่นในเดือนเมษายนปีหน้านี้ด้วยนะคะ
ทำสกอร์แซงเข้ามาเป็นอันดับที่หนึ่งนะคะ รวมสองวันมีหนึ่งอันเดอร์พาร์ค่ะ